เปลี่ยนมาดูข่าวนี้กันบ้างนะคะ
คือบางทีเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์บางอย่าง
มันก็มักจะไม่เป็นใจกับเราเสมอไป
แต่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอก
แล้วคุณล่ะคะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองหรือเปล่า
โหเก้าอี้เก้าอี้ไม่รักดีต้องใช้คำนี้นั่งกินข้าวปกติอยู่ตั้งนานไม่เป็นไร
พออิ่มจะลุกเท่านั้นแหละ ล้มซะงั้นนี่พื้นมันคงจะลื่นนะคุณนะ
ลองสังเกตไหมคือเก้าอี้แบบนี้กับพื้นบางทีมันอาจจะลื่นทำให้เก้าอี้เนี่ยมันวืด
แล้ว ก็พลาดท่าเสียหลักล้มไปหน่อยแต่ว่าก็โชคดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องเขาไม่เป็นไรแต่เก้าอี้เป็นนะ ครับอา เออ อ้าว
ก็คือน้องเขาไม่เป็นไรดีแล้วน้องเขาเดินกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดินไปเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม
คุณชนะคุณมีไหม ตึ้งลงไปแบบนี้ คุณประสบการณ์ เคยล้มตึ้งล้มหงายเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงนั้นน้ำหนักเยอะเยอะจริง
เก้าอี้พลาสติกนะเป็นยังไงรู้ไหม เก้าอี้แตก
ขาแบออก ดิฉันสงสารเหลือเกิน

แต่ก็ระมัดระวังกันด้วยอุบัติเหตุบางทีถ้าเกิดเราล้มแรง
ก็อาจจะเจ็บปวดหรือว่าถ้าศีรษะฟาดนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ